ก็สำหรับผมก็ถือเป็น ข้าราชการชนชั้นสูงอีก อีกชนชั้นหนึ่งนะครับ
เหมือนเหมือนกับ อีกสองสามหน่วยงานก็คือ

ที่จะค่อนข้างจะได้เปรียบกว่าข้าราชการคนอื่น
ดูจากของที่ซื้อเนี่ยก็จะเห็นเลยครับว่า

ห้าหก ปีต้องซื้อใหม่แล้วคันละสี่ล้านห้าล้าน
ทั้งหมดขอมาสิบสองคัน ก็อนุกรรมาธิการตัดออกไปได้สองคันครับ
เหลือแค่ยังเหลืออยู่สิบคันนะครับซึ่ง เป็นรถที่ใช้ในประเทศต่าง
ของทั้งกงศูนย์ทั้งของเอกอัครราชทูตเองด้วย
ยังมีเรื่องของการปรับปรุงก่อสร้างสนามเทนนิสที่กรุงมาดริด
ทั้งหมดเก้าล้านบาทถูกตัดเหลือเจ็ดล้านบาท ท่านประธานครับในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้
ประเทศกำลังลำบากเงินคงคลังก็ไม่เหลือแล้ว
ท่านยังจะต้องซ่อมสนามเทนนิสที่กรุงมาดริด ถ้าเป็นสเปนน่าจะเป็นขอดดิน
ผมคิดว่า เจ็ดล้านบาทที่บ้านทูตนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่สถานทูตนะครับ
ที่บ้านทูตนะครับ มันมันมันความเหตุผลความจำเป็น
เร่งด่วนเนี่ยไม่มีเลยแล้วก็ผมคิดว่านี่เป็นการของงบประมาณที่ไม่เห็นหัวประชาชนเลย
ต่อไปครับท่านประธานงบ เอ่อเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหลายครับ
ก็เป็นระบบมัลติมีเดีย ควบคุมเครื่องเสียงเป็นระบบทีวี
มีสมาร์ททีวีมีระบบดูหนังฟังเพลงครบครันครับ
น้ำร้อนตู้กดน้ำร้อนน้ำเย็น ตู้ เอ่อเครื่อง เครื่องทำน้ำแข็งก้อน
ก็ยังมีมา โทรทัศน์เนี่ยนะครับท่านประธาน โฟร์ เค อย่างต่ำครับ
แล้วก็ขนาดอย่างน้อยก็หกสิบนิ้ว
มาดูเรื่องของโต๊ะเก้าอี้เหมือนเดิมเลยครับ
เหมือนเหมือนกับกลาโหมเลยที่ผมอภิปรายไปเมื่อวาน ก็แบ่งชนชั้นแบ่งระดับเยอะแยะไปหมด
แต่ที่พิเศษขึ้นมาอีกก็จะเป็น จะต้องมีตัวเท้าแขน
จะต้องมีตัวนวดที่นวดในตัว แล้วก็จะมีเอ่อ
อุปกรณ์ฟิตเน็ตทั้งหลายนะครับที่ท่านทูตจะต้องเอาใช้ออกกำลังกาย
คือผมก็ไม่เข้าใจครับว่าทำไม ข้าราชการคนหนึ่งที่เป็นทูตเนี่ยจะต้อง
มีอะไรที่มันเหนือกว่าข้าราชการคนอื่น ตู้แช่วายท่านประธาน
ผมอ่านแล้วก็ยังสะเทือนใจอยู่ครับทำไมยังต้องมีตู้แช่วายครับ
ถ้าท่านบอกว่าท่านจะต้องใช้ตู้แช่วายในการคุยเจรจาระหว่างประเทศเนี่ย
ท่านก็ซื้อเองได้นี่ครับไม่เห็นจะต้องใช้เงินภาษีประชาชนไปซื้อ
เมื่อมันเป็น ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบของท่านอยู่แล้วถ้าท่านต้องการให้ประสิทธิภาพในการเจรจาต่อรองมันดีขึ้น
มันก็เป็นหน้าที่ท่านต้องซื้อเองครับเหมือนเซลล์เวลาเขาจะขายของ
เขาก็ต้องซื้อของไปให้ลูกค้าเองไม่ใช่ให้มันเป็นภาระของประชาชน
โซฟารับแขกเนี่ยนะครับท่านประธาน หลายชุดมากเลยครับราคานี่ ไม่ต่ำกว่าไม่ต่ำกว่า เจ็ดแปดหมื่นทั้งนั้น
เครื่องคั้นน้ำผลไม้อันนี้ก็ยังมีนะครับท่านประธานเครื่องกดน้ำร้อนน้ำเย็นผมอธิบายไปแล้ว
เครื่องเครื่องฟอกอากาศ เครื่องฟอกอากาศเนี่ย
ก็ราคาไม่ได้ต่างจากทหารเลยซื้อแพงเหมือนกัน
เครื่องดูดฝุ่น เครื่องชงกาแฟอัตโนมัติ เก้าอี้สำหรับจัดเลี้ยงรับรองแขกแบบไม่มีเท้าแขนบ้าง แบบเท้าแขนบ้าง
ตู้ไม้เก็บเอกสารอันนี้ที่อเมริกา ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมตู้เหล็กธรรมดาเหมือนชาวบ้านเขาใช้ไม่ได้
ต้องใช้ตู้ไม้ ตู้ไม้แบบ คลาสสิก ราคาเกือบแสน
ท่านประธานครับผมว่าเหตุผลความจำเป็นในตอนนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ เราตัดได้ครับ
แล้วก็ไม่อยากให้ครั้งต่อไปเนี่ยมีการจัดทำงบประมาณแบบนี้อีก
ท่านประธานครับในในแต่ละหน่วยงานเนี่ยนะครับ เวลาของบประมาณเข้ามาเนี่ย
เขาก็ต้องมีเหตุผลความจำเป็นมาเล่าให้เราฟังผมฟัง หน่วยงานของ
กระทรวงต่างประเทศเนี่ยนะครับ ฟังไปฟังมาก็เริ่มคล้อยตามนะครับว่า
ว่าตู้วายมันสำคัญตรงไหนว่ารถประจำตำแหน่งมันสำคัญยังไง
ท่านพูดเหมือนมันสำคัญมาก ในวิกฤตในเวลาขณะนี้
ซึ่งผมไม่เข้าใจมันสำคัญยังไงในสถานการณ์อย่างนี้จริงนะครับ
ต้องบอกว่าบางหน่วยงานเนี่ยใช้รถยนต์มาสามสิบกว่าปี
หน่วยงานที่อยู่ในกระทรวงเกษตรบางคันใช้มาเกือบสี่สิบปี
เพิ่งจะมาขอซื้อใหม่ท่านใช้ไป ห้าหก ปีท่านจะซื้อใหม่แล้ว
แล้วท่านบอกว่าซ่อมแพงกว่า นี่มัน New Normal ตรงไหนครับ
บางประเทศที่ท่านขอไปเนี่ยผมไม่รู้ท่านจะหาที่จอดได้หรือเปล่าด้วยซ้ำ
สุดท้ายครับท่านประธานก็ต้องบอกว่า ทูตก็เป็นข้าราชการคนหนึ่งครับ
ไม่ได้สูงสักกว่าข้าราชการคนอื่นไม่จำเป็นต้องมีเอ่อ
ของเอ่ออำนวยความสะดวกมากมายขนาดนี้ แล้วก็
ไม่อยากให้เป็นที่คอรหาของข้าราชการคนอื่นนะครับ
เพราะเอกอัครราชทูตเนี่ยมีตำแหน่งเทียบเท่าแค่
อธิบดีคนหนึ่งเท่านั้นเองอธิบดีหน่วยงานอื่นเขาทำแบบไหนได้
ทูตก็ทำได้ครับท่านเป็นข้าราชการคนหนึ่ง
ไม่จำเป็นต้องสูงสักกว่าคนอื่นไม่จำเป็นต้องใช้งบประมาณที่
เอาไปใช้ซื้อของฟุ่มเฟือยแบบนี้แล้วมันก็อ่านแล้วมันรู้สึกว่า
ท่านไม่เห็นหัวประชาชนจริงจริงยังไงก็ฝากเอ่อ
เพื่อนสมาชิกนะครับในการตัดลดอีกสักสิบเปอร์เซ็นต์ครับ